การนี้ที่จังหวัดสุราธานีอดีตภรรยาของในตำรวจขับรถออกมากับแม่
แล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่สองสิงหาคม ตำรวจไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะ ใต้นั้นน่ะคือสะพานข้างบนและที่กลับรถใต้สะพานน่ะ
แล้วข้างหน้าเป็นคลองอะรถตรงตกคลองไปครับ
นี่ครับภาพจากกล้องวงจรปิดจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองบางใหญ่หรือว่าคลองมะขามเตี้ยหมู่สามนะครับ
ตำบลมะขามเตี้ยเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี บันทึกภาพขณะรถเก๋งคันหนึ่งนะครับขับมาแล้วพุ่งตกลงไปในคลองเลย
ตรวจสอบเพราะว่ารถเก๋งคันดังกล่าวนะครับเป็น ฮอนด้า Accord สีขาวทะเบียนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นแหละ
มีนางสาวนภัสประภาทองตะกุกนะครับอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีเธอเป็นคนขับ
มีนางบรรจงกิติพงศากรอายุหกสิบหกเป็นคุณแม่นั่งมาด้วยข้างหน้า แล้วมีการแจ้งความคนหายไว้เนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยฮะนะครับ
เมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา ต่อมานะครับเจ้าหน้าที่นะครับไปกู้ซากรถโดยใช้รถเครนนะฮะ ไปกู้รถเก๋งที่จมอยู่ในคลอง ใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมง กว่าจะเอาขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ
ในรถเนี่ยพบร่างของนางสาวนภัสประภา นะครับนั่งอยู่ฝั่งคนขับแล้วก็นาย ขอไปฮะนางบรรจงเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้านะครับคู่กัน
เจ้าหน้าที่จึงส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีครับส่วนสภาพรถเก๋งหน้ารถพังยับเยินฝากระโปรงหน้ายุบกระจกหน้าแตกครับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านางบรรจงกับนางสาวนภัสประภาเนี่ยแม่ลูกผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ คือเป็นอดีตภรรยานะครับแล้วก็เป็นลูกสาวของอดีตผู้กำกับการสภ.ท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีฮะ
ก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำวันที่สองสิงหาคมนางสาวนภัสประภาเนี่ยขับรถเก๋งมากับนางบรรจงนะครับ ที่บ้านพักแล้วก็หายตัวไป
พบว่านางสาวนพัฒน์ประพาเนี่ยขับรถเก๋งออกจากร้านอาหาร
แล้วขับตรงไปยังจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองบางใหญ่

พุ่งชนขอบทางแล้วปีนขอบทาง

เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีดูนะครับ

ล่าสุดครับพันธบทเอกนิพนธ์ชาตรี
ผู้กำกับการสพเมืองสุราชธานีนะฮะ

รวมถึงสามีของนางสาวนพัฒน์ประพาด้วย

กลับถึงบ้านก็ไลน์บอกว่าถึงบ้านแล้วนะ
แล้วก็ได้สอบปากคำเพื่อนของนางสาวนพัฒน์ประพาเนี่ย

ซึ่งทั้งหมดให้ข้อมูลสอดคล้องกันคาดว่าจะเป็นอุบัติเหตุครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานักข่าวลงพื้นที่ไปคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เอาป้ายแจ้งเตือนสะท้อนแสงนะฮะ

กับป้ายแจ้งความสูงของสะพานมาติดตั้งแล้วนะครับ
นอกจากนี้ได้ทำแบรีเออร์พลาสติกสีแดงนี่มาทำให้เห็นเลย
นี่ว่าโค้งขวานะจ๊ะแบบนี้

คือชาวบ้านที่ใช้ทางเส้นนี้ประจำ
บอกว่าอยากให้มีป้ายแล้วไฟสว่างหน่อย
ให้เห็นว่าเป็นทางโค้งไม่ใช่ทางตรง

คุณผู้ชมจำได้ไหมที่รถพุ่งตกแม่น้ำเจ้าพระยาไปที่เราเคยอ่าน
ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับมายังจุดเกิดเหตุ
แล้วก็นิมนต์พระนะครับมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต
ญาติก็ไม่ได้มาพูดคุยหรือไม่ได้มาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับนี่ฮะ
ช่วงที่ไปอัญเชิญดวงวิญญาณโอ้โหแล้วน้ำน้ำค่อนข้างเต็มคลอง เลยนะคะเนี่ยแล้ว
ถ้าคนต่างถิ่นไปก็ยิ่งอันตรายเข้าไปอีกนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับ มีอีกเหตุการณ์นะฮะเกิดขึ้น
โดยมีนักประดาน้ำกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ที่จะดำลงไปกู้รถเก่งนะฮะแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
จะไปเอาขึ้นมาตรงนี้เนี่ยน้ำลึกประมาณ สามสี่ เมตร
เกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกครับ

สิบเอกนัทวุฒิคณิตนันหรือว่าอาม
ท่านเป็นนายช่างโยธาสำนักงานทางหลวงชนบทที่สิบเอ็ดสุราธานี
เป็นจิตอาสาและเป็นอาสาสมัครกู้ภัยหนึ่ง

หลังจากเอารถเก๋งของผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้
สิบเอกนัทธวุฒิได้เกิดอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงฮะ
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลสุราธานีต่อมา
พบว่าเส้นเลือดในสมองแตกครับ
ต้องส่งเข้ารับการผ่าตัดสมองโดยด่วน
โรงพยาบาลประกาศขอความช่วยเหลือนะครับ

โอ้โหไปบริจาคเลือดกันโอ้โหดีจริงครับ

ส่วนสาเหตุที่เส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยต้องรอ
ให้หมอวินิจฉัยก่อนว่าเกิดจากอะไร
เนื่องจากสิบเอกณัฐวุฒิเนี่ยนะครับ คือท่านเป็นนักประดาน้ำลึกนะตรงนั้น สามสี่ เมตรเอง และท่านมีความชำนาญหรืออาจจะเกิดจากความดันโลหิตสูงจากการพักผ่อนน้อยอันนี้ เป็นการคาดการณ์ก่อนนะครับ อืม ค่ะ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างที่ไป

แล้วก็ไปนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมานะคะ